ถูกมาตั้งห้างวดติดต่อกันแล้วนะฮะ
สำหรับซื้อลอตเตอรี่ก็เลยมาบอกต่อกัน

นี่ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนที่นี่

พากันไปขอเลขกับเจ้าแม่ตะเคียน
บุญประคองอายุกว่าร้อยปีที่วัดป่าภัยบูลด่านช้าง
บ้านด่านช้างตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
หลังมีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด
ถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันมาแล้ว ห้างวด
บางคนนำแป้งไปทาไปถูตามส่วนต่างตามความเชื่อนะครับ

บางคนนี่ก็ไปดูเลขจากเทียนน้ำมนต์เนี่ยนะครับ
เลขอะไรเนี่ยหกเจ็ด
เท่าที่ผมเห็นนะผมไม่ได้ใบ้เท่าที่เห็นเท่าที่เห็นนะครับ
แล้วก็บางคนก็นั่งทำพิธีผ่านร่างทรงของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
แล้วก็ใช้เทียนหยดลงขันน้ำมนต์ตรงหน้าต้นตะเคียนแบบเมื่อสักครู่นี้

เมื่อกี้ผมเห็น หกเจ็ด แต่ชาวบ้านก็เห็น
สอง เก้า หก เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง ไม่ต้องทวน
เขาเห็นหลายเลขเลยไม่ต้องกลัวนะวันนี้บอกครั้งเดียว
ด้านของคุณพี่ทัพทิมกองแก้วชาวบ้านด่านช้างบอกว่า
ก่อนหน้านี้เจ้าแม่ตะเคียนได้ไปเข้าฝันชาวบ้าน
แต่งกายด้วยชุดสบายสีเขียวเดินอยู่บริเวณลานวัด
และบอกว่าอยากขึ้นมาจากน้ำเพราะว่าอยู่ในน้ำมานานแล้วนะครับ
ช่วงนั้นอบตท้ายดงมีโครงการมาขุดลอกคลองบ้านด่านช้างพอดิบพอดี
นึกว่าเป็นก้อนหินหรือเป็นท่อนไม้ดึงขึ้นมาเป็นต้นตะเคียนจริงด้วยนะครับ
โดยพระอาจารย์มานะจิตธรรมโมนะครับ
เจ้าอาวาสวัดป่าภัยบุญด่านช้างแนะนำให้แต่งขันห้าและอัญเชิญ
จึงขุดขึ้นมาได้เพราะตอนแรกดึงเท่าไหร่ขุดเท่าไหร่ก็มีอุปสรรคต่างๆนานานะครับ
ท้ายที่สุดก็ขึ้นมาอยู่บนนี้ท่อนใหญ่นะ
สีขาวเต็มไปหมดเลยจากในภาพ

ชาวบ้านก็เอาแป้งไปลงไง

มาดูกันต่อนะคะ สำหรับข่าวแปลก ครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรอยพญานาคที่วัดแห่งหนึ่ง

หลายจังหวัดในภาคอีสานก็จะพบรอยประมาณนี้นะครับ
เป็นรอยที่มีลักษณะเขาเชื่อกันว่า

เข้าไปสักการะรอยของพญานาคนะคะ
อีกหนึ่งกลุ่มแน่นอนไปขอหวยนะคะ

ชาวบ้านจำนวนมากพากันไปดูรอยบางอย่าง

ว่าเป็นรอยเลื้อยของพญานาค
มีลักษณะคดเคี้ยวบนทางเดินที่วัดป่าแสงอรุณตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
เกิดขึ้นโดยรอบลานปฏิบัติธรรมของวัดนะคะ

ก็มีบรรดาคอหวยพากันเป็นตีเป็นตัวเลขตามรอยโค้งนี่แหละ
นำไปซื้อลอตเตอรี่ซึ่งมีมาจอดขายอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ
โดยคนขายลอตเตอรี่บอกว่าคนขายลอตเตอรี่จัดให้เลยนะ

ชาวบ้านก็เลยแห่ซื้อกันเกลี้ยงแผงไปเลยนะคะ
โดยพระต้นก็คือพระการพระตะการอภิวิชโช
พระลูกวัดบอกว่าตั้งแต่อยู่วัดนี้มาสามปียังไม่เคยเห็นรอยแบบนี้เลยนะ
บอกว่ามองดูแล้วเป็นหยดน้ำไหลจากหลังคา
เขาคาดกันว่าเป็นแบบนั้นก็บอกว่าจะเป็นไปได้หรือมันเป็นไปได้ยากนะ
เพราะว่าลอยมันดูสมบูรณ์แบบเกินไป
จากนี้ชาวบ้านหลายคนบอกว่ารอยพญานาคดังกล่าวเป็นของจริง
ซึ่งได้เข้ามาสักการะพระยานาคมุจรินหรือว่าพระนาคปรก
ซึ่งเป็นเจ้าแห่งพญานาคที่ทางวัดได้ร่วมกันสร้างขึ้น
อยู่ที่บริเวณลานปฏิบัติธรรมของวัดนี่เอง
คุณผู้ชมส่งหน้าจอมาวันนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเวลากี่โมงครับ
เวลาเดิมบ่ายสองถึงบ่ายสี่ เวลาเดิมนะครับ ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้มีแบบว่าส่งต่อกันทางไลน์เลื่อนการออกรางวัลหรือเปล่า
ไม่เลื่อนนะครับอันนั้นเป็นข่าวของปีที่แล้ว
ที่มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพอดี แต่ว่าปีนี้ มาตรงนะครับ มาตรง